ปี สองพันสิบแปด นะครับไทยรัฐทีวีประสบความสำเร็จ
เรื่องของการถ่ายทอดกีฬาโดยเฉพาะกีฬาต่อสู้นะครับ
ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า ผู้บริหารไทยรัฐทีวีก็ยืนยันจะสานต่อนโยบายเดิมครับ
คุณจิตสุภาวัชลพลเจ้าหน้าที่บริหาร
สายงานกลยุทธ์และการตลาดสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
เพื่อให้สัมภาษณ์ในฐานะผู้ถ่ายทอดสดในเมืองไทย
โดยเฉพาะนัดมวยคู่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเมื่อ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ปรากฏว่ามียอดผู้ชมการแข่งขันมากที่สุดเป็นประวัติการนะครับ